เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งแถวพระสมุทรเจดีสมุทรประการ
เขาบอกว่าแม่เขาป่วยหนักมากเรียกกู้ภัย
แล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลนี้ตอนไปถึงมืดมาก
ต้องไปเคาะประตูเรียกเจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็ถูกพูดจาไม่เหมาะสมใส่
แม่เธอตัวเหลืองตาเหลือกแล้วก็ยังไม่มีการช่วยเหลือ
สุดท้ายต้องย้ายโรงพยาบาลนะครับ
ไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวาน
มีการโพสต์ข้อความบอกเล่าประสบการณ์ที่
นำตัวคุณแม่ไปรักษาอาการเจ็บป่วยฉุกเฉิน
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเป็นโรงพยาบาลรัฐ
ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่อำเภอพระสมุทรเจดี
ระบุว่าคำเตือนประชาชนทุกคนเจ็บไข้ได้ป่วยตอนกลางคืน
อย่ามาที่นี่เพื่อความปลอดภัยของประชาชน
ขนาดผู้ป่วยมาถึงหน้าประตูของโรงพยาบาลแล้วแต่กลับไม่เจอใคร
ต้องตะโกนเรียกจุดจุดจำจนตายนะครับ
ซึ่งผู้โพสต์เองก็โพสต์ไปมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นมากมาย
ถูกแชร์ออกไปเป็นเกือบพันครั้งทีเดียวครับนี่แล้วก็มีการถ่ายภาพ
แต่ขออนุญาตเซ็นเซอร์ภาพเจ้าหน้าที่นะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ติดต่อไปยังผู้หญิงที่โพสต์ชื่อว่านางสาวมะขามอายุยี่สิบสี่ปีครับ
เล่าให้ฟังแม่เธอป่วยอายุห้าสิบสองปีป่วยหนักมาก
จริงแล้วแม่อยู่ที่อายุทยาแต่นำคุณแม่กลับมาดูแลที่บ้านที่พระสมุทรเจดี
หลังจากที่แม่อาการดีขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยป่วยแล้วก็รักษาจากอาการเส้นเลือดในสมองแตก

เมื่อมาถึงบ้านอาการโดยรวมของแม่ก็ปกติดี

เนื่องจากออกซิเจนที่ใส่เนี่ยมันหมดพอดีคุณผู้ชมที่ใส่ท่ออยู่นะมันหมดพอดี
ต้องประสานสายด่วนหนึ่งหกหกเก้ากู้ภัยเพื่อขอความช่วยเหลือนำตัวคุณแม่ไปส่งโรงพยาบาล
หลังจากนั้นก็มีเจ้าที่ปเต็กตึงนำรถเดินทางเข้ามาช่วยครับ
แล้วก็เคลื่อนย้ายคุณแม่ไปยังโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งก่อน นะ

แต่ณตอนนั้นจากการเจรจาพูดคุยกันเนี่ยค่าใช้จ่ายในการรักษาค่อนข้างจะสูง
ก็เลยขอให้เคลื่อนย้ายคุณแม่เนี่ยไปยังโรงพยาบาลของรัฐย่านพระสมุทรเจดี
แต่พอไปถึงปรากฏว่าอ้าวทำไมด้านในโรงพยาบาลปิดไฟมืดซะล่ะ

งงมากเลยเธอก็ต้องมีการไปเคาะประตูเรียกเจ้าหน้าที่นะครับให้ออกมาช่วยหน่อย
นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ออกมาด้วยอาการงวงเงียงวงเงียเหมือนเพิ่งจะตื่นนอนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
แล้วก็มีการตะคอกใส่อาสาสมัครที่พาคุณแม่ไปส่ง
มีการพูดจาไม่เหมาะสมด้วย
เท็จอย่างไรไปฟังเธอเล่าเลยครับ
มันไม่มีอุปกรณ์เอามาทำไม
แล้วทีนี้หนูก็เลยบอกว่าอ้าวไม่มีเครื่องรองรับเลยเหรอ
เขาบอกว่าไม่มีเขาก็โวยวายใส่ปอเต็กตึง
ว่าไม่รู้หรอว่าโรงพยาบาลนี้ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเครื่องช่วยหายใจ
แล้วทีนี้หนูก็เลยถามว่าแล้วจะรักษาแม่หนูไหมรักษายังไง
เขาบอกว่าเขาจะปล่อยให้แม่หนู นอนอย่างนี้แบบไม่มีเครื่องช่วยหายใจ
แต่เขาไม่พูดดีๆเขาตวาดใส่
โอ้โหพูดจาอย่างนั้นลูกคนไหนฟังก็ทนไม่ได้

ปล่อยให้แม่นอนอย่างนั้นนะฮะโดยที่ไม่มีเครื่องช่วยหายใจนะครับ
สุดท้ายเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมคุณแม่ไปถึงแล้วอาการแย่ลง

แล้วก็ไปรักษากันถึงแม้มันจะค่ารักษาแพงก็ตามก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้อาการของคุณแม่ทุเลาลงแล้ว

ร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอพระสมุทรเจดีไปแล้วด้วย
เพื่อให้ตรวจสอบการทำงานของโรงพยาบาลรัฐแห่งนั้นด้วยนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปยังอาสาสมัคร
มูลนิธิป่อเต็กตึงที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น
แล้วก็มีปากเสียงกันกับญาติผู้ป่วยด้วย
ตอนนั้นเขาเห็นว่าผู้ป่วยอาการแย่แล้วนะ
ตัวเหลืองแล้วตาเหลือกแล้วด้วยนะไม่ไหวแล้วก็ต้องนำตัวส่งไป
ยังโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกแทนแล้วครับนะฮะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราต้องรอฟังคำชี้แจงจากโรงพยาบาลดังกล่าวก่อนว่าจะชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไร
ก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ